เช้าวงการศรีกากีวงการตำรวจอีกแล้ว
ผู้เสียหายเขาเดินทางไปที่โรงพักคูคศจังหวัดปฐุมธานี
ไปแจ้งตำรวจบอกว่าถูกชายชะกันห้าคน
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปรับปรามยาเสพติดค่ะ

แล้วสุดท้ายเอาตัวเหยื่อเอาตัวผู้เสียหาย
ไปกันโชคทรัพย์ได้ไปหลายแสนบาทเลย
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่าสองในห้าคนร้ายเนี่ย
เป็นตำรวจทั้งชั้นสัญญาบัตรแล้วก็ชั้นประทวน

ค่ะพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค

ก็เลยเรียกประชุมพนักงานสอบสวนตำรวจภูทร
ภาคหนึ่งแล้วก็ชุดสืบสวนสพคูคศจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่
มีผู้เสียหายสี่คนเข้าแจ้งความร้องทุกข์
กับพนักงานสอบสวนสพคูคศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด

ถูกชายชะกันห้าคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติด
บุกเข้าไปในบ้านบุกเข้าไปไม่พอนะ
ยังควบคุมตัวพวกเขาออกไปขู่กันโชคทรัพย์
ได้เงินไปหลายแสนบาทเลยนะคะ
ต่อมาชุดสืบสวนสพคูคศก็ไปตรวจสอบ
ทราบว่าในจำนวนผู้ก่อเหตุทั้งคนเนี่ยทั้งห้าคนเนี่ยนะคะ
มีตำรวจร่วมก่อเหตุอยู่ด้วยสองคน
ก็คือร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยสูติบุตร
แล้วก็ดาบตำรวจสมบัติสนั่นเอื้อ
เป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสนประเวท
ส่วนอีกสามคนเป็นพลเรือนมีใครบ้าง
คนแรกคือนายธนดลรุ่งแสง
คนที่สองคือนายพรศักดิ์สวพงศ์
แล้วก็นายประสิทธิ์อ่องเอี่ยม
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็ไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
ตั้งแต่ สามสิบ เมษายนในข้อหาคือ

ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ

บอกว่าชุดสืบสวนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วหนึ่งคน

ชาวเชียงรายและถูกควบคุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
ซึ่งคดีนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กำชับค่ะ

หากมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง
อันนี้บอกจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่

ทั้งทางวินัยและทางอาญาค่ะ
การสอบสวนในเชิงลึกด้วยนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ที่ผมเรียนยืนยันว่า เรายังทำคดีตรงไปตรงมาพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นได้ว่าในคดีนี้ทางผู้บัญชาและพี่น้องสื่อมวลชน
ไม่ว่าจะเป็นใครฮะทางผบตรและท่านผู้การภาคหนึ่งให้ดำเนินการเต็มที่อย่างตรงไปตรงมา แล้วที่จับได้คนหนึ่งนี่เป็นพลเรือน เป็นพลเรือนฮะตอนนี้เราเราเราจับกุมได้หนึ่งคน ก็ก็เป็นประโยชน์ให้กับทางการสอบสวน เบื้องเบื้องต้นเราอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะฮะเดี๋ยวอย่างไรก็ตามเราอยู่ระหว่างการขยายผลขอเวลาตำรวจทำงาน เขาให้การรับสารภาพว่าอย่างไร อืมคือตำรวจเขาคาดว่าจริงๆแล้ว

แล้วตำรวจบอกเลยนะว่าจะไม่รอให้คนเหล่านี้เนี่ย
เดินทางมามอบตัวตามจับกลุ่มตัวเลยค่ะ
เสียหายนะค่ะมีตำรวจสองคนนะเออสองนายสองนายพูดผิด